คืนนี้หลายคนส่งข้อความมาบอกรอดูฝนดาวตกนะคะ

ช่วงนี้ที่เขามีเพลงแล้วบอกว่าจะขออยู่ด้วยกันจนเออ

แต่คืนนี้จะมีดาวตกที่เดี๋ยวผมต้องไปหาก่อนว่าชื่ออะไร

มีหลายคู่แหละที่เขาบอกว่าเขาอยากจะจับมืออยู่ด้วยกัน
คืออย่างน้อยถ้าอยู่ด้วยกันไปจนตายเอาว่าอย่างนั้นดีกว่า

แต่ว่าเรื่องมันไม่ได้โรแมนติกแบบนั้นนะคะ

สองตายายค่ะพากันไปถางย่าริมสระน้ำที่สวนลำไย

กาแห่งกากหัวตาเห็นตาม่ายคิดชีวิตจริงจริงนะ

แต่ก็ทนเห็นยายจมน้ำไม่ได้

ลงดำน้ำค้นหาร่างของสองตายาย
หลังได้รับแจ้งว่ามีคนจมน้ำเสียชีวิต
สระน้ำบ้านบ่อน้อยในอำเภอเชียงคำจังหวัดพยาว
เมื่อวานนี้บ่ายสองโมงสิบนาทีนะคะ

ตากำพรศิระวัยแปดสิบแปดปี
กับยายถมพรศิระวัยแปดสิบสามปีค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็นำร่างขึ้นมาให้แพทย์นิติเวชตรวจชนะสูตรพลิกศพ
แล้วก็นำร่างให้ผู้ตายเอาไปบำเพ็ญกุศลนะคะ

สองตายายเนี่ยมาถางย่าที่ริมสระน้ำในสวนลำไย
ยายแกก็ถางย่าตรงริมสระแล้วเพราะเอิญมันลื่นนะคะ
ก็ลื่นถลายตกลงไปในสระน้ำ
ยายแกว่ายน้ำไม่เป็นแกก็ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้
ตาตกปลาอยู่ใกล้ๆเห็นยายตกน้ำก็รีบกระโดดลงไปช่วย

แล้วอายุอนามตาแปดสิบแปดยายแปดสิบสามอะค่ะ
สุดท้ายจมน้ำเสียชีวิตทั้งคู่เลยนะคะ
ครอบครัวค่ะก็นำร่างของตากำกับยายถม
ไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่บ้านบ่อน้อยตั้งคู่กันเลยนะคะ

เป็นภาพที่ทั้งคู่ยังเป็นนุ่มเป็นสาว
แล้วก็ภาพปัจจุบันที่เป็นภาพของตายายวางคู่กันอย่างนี้เลยนะคะ
ลูกชายคนที่สามของตากับยายค่ะคุณอุดมบอกว่าเสียใจมาก
คิดเลยว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น
คือพ่อกับแม่ชอบไปถางย่าที่สวนลำไยเป็นประจำมาแหละ
วันเกิดเหตุแม่ก็ไปถางย่าเหมือนทุกทีที่เคยไป
แต่เพราะเอิญมันพลัดตกมันลื่นลงไปจริง
พ่อเห็นเหตุการณ์ก็รีบลงไปช่วย
แต่ด้วยอายุด้วยด้วยอะไรด้วยนะคะ
มันก็เลยกลายเป็นเรื่องเศร้านะคะ
ปะ โละแหวดสวนแหวดซ่านั่นกับบ่ปะนะครับ เลยไปพอแขนซ่าก็หันหันรองเท้า
กับความหนังที่แกหนังแช่ยากันกันซะขนาด
แกกันเลย เหลียวไปเหลียวมาเหลียวลงน้ำ
ปะใส่ใส่ยายพอดี ยายแกใส่เสื้อสีสีชมพูเนาะ
บอกว่าก็จะตั้งบำเพ็ญกุศล ศพพ่อแม่ห้าวันนะคะ
แล้วก็จะชาปนกิจที่สุสานในหมู่บ้านวันพุธที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมนี้ค่ะ